ชายชาวอังกฤษอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วเขาเป็นอดีตวิศวกร
เกษียณแล้วมาอยู่ไทยแล้วก็ออกนอกประเทศไป
จะกลับเข้ามาประเทศไทยได้วันเดียวคุณผู้ชมเกิดเรื่องนะครับ
คนร้ายตามประกบแล้วกระหน่ำยิงจนเสียชีวิตตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากไปสังสรรค์กับเพื่อนมาครับ
เหตุเกิดช่วงค่ำที่ผ่านมาครับในซอยเขามะกอกหนึ่งตะบนห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
เป็นซอยเปลี่ยวคุณผู้ชมเห็นไหมกู้ภัยปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจกันอยู่นะครับ
ปั๊มหัวใจให้นายเนลลูอิสโรเจอร์ครับอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเป็นชาวอังกฤษ
หายใจรวยรินแล้วแต่ไม่เป็นผลครับเขาเสียชีวิตนะฮะในเวลาต่อมา
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์นะครับเป็นฮอนด้าสกูปปี้สีแดงล้มคว่ำอยู่ข้างถนน
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบตามร่างกายพบบาดแผลถูกยิงด้วยปืนเข้ากลางหลังสองนัด
ใต้เอวหนึ่งนัดหัวไหล่ขวาหนึ่งนัดแล้วก็ใต้รักแร้หนึ่งนัด ห่างจากศพประมาณห้าสิบเมตร
พบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่สามปลอกครับเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ป๊อปครับในป๊อปเป็นพลเมืองดีเล่าบอกว่านะครับขี่รถมาถึงที่เกิดเหตุ
เจอรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่เห็นชาวต่างชาติสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบนะครับ
นอนคว่ำหน้าตอนแรกคิดว่ามอเตอร์ไซค์ล้มหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
ก็จอดรถลงไปช่วยเอาพอไปถึงตกใจครับโดนยิงนี่นะ
ขี่รถกลับจาก ไปโลตัสมาก็เข้ามาในซอยมืดก็เห็นนอนคว่ำหน้า
รถล้มเรียบร้อยแล้ว ได้ยินเสียงปืนไหมตอนนั้นไม่ได้ยินด้วยไม่ได้ยินครับตอนนั้น ได้ยินเสียง
แล้วพี่ได้เข้าไปดูคนเจ็บป่ะ ก็ลงมาดูปุ๊บก็เห็นว่าเป็น คน
ล้มก็เลยโทรเรียกกู้ภัย ขณะที่นางสาวธิติพันธ์กรรมราชครับ
เป็นคนสนิทของผู้ตายเล่าบอกว่า ผู้ตายเป็นอดีตวิศวกรที่ประเทศอังกฤษนะครับ
เกษียณแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทย พักอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสองกิโลเมตร คริสต์มาสที่ผ่านมา
ผู้ตายกลับไปเยี่ยมญาติที่อังกฤษแล้วก็เพิ่งกลับมาประเทศไทย
เนี่ยคุณผู้ชมที่ผมบอกสี่มกราคมกลับมาได้วันเดียว
ก่อนเกิดเหตุสี่โมงเย็นผู้ตายออกไปสังสรรค์กับนายปีเตอร์
เป็นเพื่อนสัญชาติเดียวกันที่ซอยบัวขาวพัทยากลาง
ทั้งนี้ที่ผ่านมาผู้ตายไม่เคยมีปัญหากับใครครับ
จำถ้าเขาอยู่นี่เขาไปดื่มประจำไปนัดเพื่อนไปเจอเพื่อนเขามีเพื่อนหลายคน โดยปกตินิสัย คุณคุณเมลก็เป็นยังไงบ้างอะพี่ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ไม่ได้ก้าวร้าวพ่อใหญ่เป็นคน
ใจดี พี่คิดว่ามีมีศัตรูอะไรกับใครไหม หนูไม่รู้ศัตรูอะไรหนูไม่รู้หนูอยู่มาตั้งสี่ปีไม่ได้มีอะไรเลย
ตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีพบว่า
ก่อนถูกยิงครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที
ผู้ตายเนี่ยแวะซื้อของที่มินิมาตรแห่งหนึ่งบนถนนเขาพระตำหนัก
ซื้อถั่วอบสองกระป๋องขนมปังอะไรพวกนี้นะฮะ
เป็นของกินของกับแก้มเนี่ยแล้วใช้เส้นทางถนนสุขุมวิทย์
เข้าซอยชัยพฤกษ์จะกลับที่พักแล้วก็มาถูกยิงเนี่ยแหละครับ
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยคุณผู้ชมที่ร้านค้าแห่งหนึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตร
จะเห็นรถยนต์นะครับคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วนะครับเหมือนจะปาดหน้า
ฟื้อไปในมอเตอร์ไซค์ผู้เสียชีวิตแล้วรถเก๋งตามไปเห็นไหมฮะ
นะครับ รถจักรยายนต์ของผู้ตายนะครับพอเลยมุมกล้องไป เจ็ดถึงสิบ วินาทีเท่านั้น
ปืนดังสามนัดคุณผู้ชมดูฮะ
โอ้โหชัดเสียงชัดมาก คลิปจากกล้องวงจรปิดอีกมุมเป็นเหตุการณ์ขณะที่รถยนต์นะครับ
ขับปาดหน้ารถจักรยานยนต์ของผู้ตายแล้วก็จอด จากนั้นนะครับ
จากนั้นคนขับรถก็ลงมาจากรถ

ไปนะครับก็ชักปืนยิงสามนัด
คุณผู้ชมได้ยินไปแล้วนะ โดยเห็นแสงไฟที่ปลายกระบอกปืนด้วยนะ
จากนั้นคนขับก็ขึ้นรถขับออกไปอย่างรวดเร็วครับ
จากภาพจากกล้องวงจรปิดเพราะว่าผู้ตายพยายามขี่รถจักรยานยนต์
การไล่ล่าของรถยนต์ห้าประตูสีขาว
ไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบรุ่นไม่ทราบทะเบียน
แต่ว่ามีโครงเหล็กบนหลังคานะเนี่ยฮะคันนี้
ขับไล่ล่าผู้ตายมาตั้งแต่ถนนสุขุมวิทย์
หรือว่าถนนบางนาตราดเนี่ยเข้าซอยชัยพฤกษ์สอง
จนมาถึงที่เกิดเหตุกิโลเมตรกว่าคุณผู้ชม
พลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิ อิทธิสารรณชัยครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองนะครับ
ประชุมตำรวจหน่วยที่เกี่ยวข้องที่สพห้วยใหญ่
จะคลี่คลายคดีนี้ให้ได้ปูพรมไปเลย
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
ตอนนี้ยังไม่ทราบปมเหตุจริงครับ